และแน่นอนค่ะว่าบุคคลที่มีส่วนสำคัญในภารกิจครั้งนี้
ก็คือหน่วยซิลหลายคนพูดถึงหลายคนให้ความสนใจมากขึ้น

เด็กบางคนโอ๊ยจะเป็นดีหรือไม่เป็นดีกลัว

เห็นเรื่องราวของหน่วยซิลรู้สึกว่าเหมือนเป็นฮีโร่

และแน่นอนนะคะผู้ที่ติดตามให้กำลังใจการปฏิบัติภารกิจของหน่วยซิลเอง
ก็ติดตามจนกระทั่งภารกิจลุล่วงแล้ว
ก็อยากจะได้ของที่ระลึกเก็บไว้
หมวกเอ่ยเสื้อเอ่ยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะก็ไปซื้อมาเก็บเอาไว้
ส่วนรายได้นะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว
ก็จะนำให้กับร้านสวัสดิการของหน่วยซิล

ไปติดตามเรื่องนี้กันเลยค่ะ
เสื้อยืดกระเป๋าและหมวกรูปแบบต่าง
ที่มีสัญลักษณ์ของหน่วยซิลภายในร้านค้าสวัสดิการ
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย
จังหวัดชนบุรีขายดีเป็นพิเศษ
ภายหลังภารกิจช่วยเหลือชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเสร็จสิ้น
สินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือ
หมวกแก๊ปปักคำว่า ลอยอไทยเนวี่ซิล

และเสื้อยืดสกรีนคำว่าทำลายใต้น้ำจู่โจม

ซึ่งขณะนี้ยังคงมีสินค้าที่ละลึกวางจำหน่าย

สินค้าทุกอย่างที่มีโลโก้ ของมนุษย์กบ

กับจำนวนของคนที่ต้องการสินค้า
เพราะว่าเราไม่ได้มีการเตรียมการไว้ก่อน
ว่า จะเกิด เหมือนปรากฏการณ์
ที่ทุกคนมาสนใจในสินค้าที่เกี่ยวกับหน่วยเรา เรา
เราไม่ได้คาดคิดไว้ครับเลยไม่ได้สต๊อกสินค้าไว้เยอะขนาดนั้น
ส่วนลิสแบนหมวกปีกถักเชือกถุงกันน้ำก็ขายดีเช่นเดียวกัน
ซึ่งตั้งแต่ที่ซิลได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจช่วยชีวิตทีมหมูป่า
สินค้าที่ละลึกมียอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละ
หลายคนบอกว่าต้องการซื้อไว้เป็นที่ระลึก และมองว่าเป็นอีกช่องทางที่จะช่วยสนับสนุนหน่วยซิลได้
เพราะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปช่วยเหลือทหารหน่วยซิล
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งนำไปเป็นทุนการศึกษาบุตรธิดาของซิล
ลูกค้าส่วนใหญ่ตั้งใจมาเลือกซื้อสินค้าของที่ละลึกหน่วยซิล
โดยเฉพาะเพราะอยากตอบแทนน้ำใจของหน่วยซิล
ก็เห็นมีพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นหน่วยซิลนะครับไปช่วย ณ ถ้ำหลวงก็รู้สึก ให้กำลังใจพี่เขา
เห็นใจก็เหนื่อยบ้างท้อบ้างก็ทุกคนในกองทัพเรือประชาชนนะครับ
ก็ให้ความสำคัญตรงนี้มาก
วันนี้ก็ได้มาที่นสลมาร้านสวัสดิการครับ
ก็มาเห็นของก็คือตั้งใจมาเฉพาะด้วย
มาจากหนองคายนะครับก็มาซื้อของอย่างหมวกปีกอะไรที่เราเอาไปใช้
ก็มีพี่เขาฝากมาก็เหมือนเป็นการช่วยสนับสนุนหน่วยด้วยของกองทัพด้วยหลายอย่าง
ตอนนี้ก็เป็นฮีโร่เนอะแล้วก็สนับสนุนองค์การเขาด้วยค่ะ
เพราะเงินที่เราซื้อเนี่ยมันก็ไปช่วยในหน่วยของเขาด้วยค่ะ
ใครที่ยังกล้ากล้ากลัวว่าซื้อไปแล้วจะใส่ได้ไหม ผิดกฎหมายไหม
เจ้าหน้าที่ประจำร้านสวัสดิการยืนยันว่าสินค้าที่ทำขึ้นมาเป็นสินค้าที่ระลึก
ที่บุคคลทั่วไปสามารถซื้อสวมใส่หรือใช้ได้โดยไม่ผิดกฎหมายค่ะ
ย้ำกับคุณผู้ชมนะคะว่าของฝากของที่ระลึกที่เกี่ยวกับหน่วยซิลจะมีวางจำหน่ายทั้งหมด สอง ช่องทางค่ะ
ช่องทางแรกก็คือร้านค้าสวัสดิการของที่ระลึก
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกที่จะเดินทางมาที่นี่ค่ะ
ก็สามารถสั่งซื้อได้จากช่องทางออนไลน์
บนเพจ เฟซบุ๊ก บ้านมนุษย์กบของฝากจากหน่วยซิลค่ะ
ทุกวันทหารเวรประจำร้านสวัสดิการ
จะทำหน้าที่เป็นแอดมินเพจคอยตอบลูกค้า
พร้อมแพ็คสินค้าส่งตามคำสั่งซื้อ
ที่แต่ละวันจะมีลูกค้าทั่วประเทศ
สั่งซื้อเข้ามาผ่านเพจกว่า สองร้อย ชิ้น
นัทประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน